แม่บ้านประจำบานสัปดาห์นี้มาลุ้นประเด็นโหราแซ่บสุดสี
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์
โดนทิ้งสายฟ้าแลบแลบแลบแลบ
แต่ว่า แปลกขึ้นมาทันที
ปิดท้ายกับแม่บ้านพารวย ไปสวยเก๋กับเครื่องประดับจิ๋ว
อย่างฝีมือของพี่กาวเนี่ยเต็มห้าคะแนนได้เท่าไหร่

กะจะให้ห้าแล้วกาว ทำไมได้สามเองอะ